เจ้าหน้าที่วิทยาการเตรียมเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย
ส่วนช่วงเช้าเจ้าของร้านมีการเข้าไปสำรวจความเสียหาย
โดยเมื่อช่วงเช้านั้นก็มีการเกิดเหตุไฟปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมารถดับเพลิงของโรงแรมไพลิน
แล้วก็ของเทศบาลนครพิศนุโลกนะครับ ได้เข้าไปฉีดน้ำควบคุมสถานการณ์อีกรอบ
หลังจากเกิดเหตุควันไฟประทุขึ้นมาที่บริเวณชั้นสองของร้านต้นเพลิง
จากเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์อาคารราชพัสดุสองชั้น
อยู่ที่ย่านร้านค้าเก่าแก่ของจังหวัดพิสุนุโลกย่านพญาลิไทย
มีร้านค้าเสียหายไปถูกไฟไหม้เก้าคูหาครับ
ด้านเจ้าของร้านต่างก็พากันเข้าไปสำรวจความเสียหายพบว่า
สินถูกไฟไหม้เสียหายจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าชนิดต่างที่จำหน่ายในร้าน
ขณะที่ร้านต้นเพลิงนั้นเสียหายโดยสิ้นเชิงแทบทั้งหมดนะครับ
รวมทั้งเครื่องมือช่างสีอุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหมดด้วยครับ
เมืองต้นไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้

และเจ้าของร้านก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ในร้านนะครับ
จะเข้าตรวจสอบสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้อีกรอบหนึ่งครับ